คุณผู้ชมครับช่วงแรกเราจะไปดูความคืบหน้าโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็ท้องสนามหลวงนะครับณขณะนี้ประชาชนจำนวนมากนั้น
ยังคงรอต่อแถวเพื่อจะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวัง
รวมทั้งทางศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
ได้จัดแถวแบบใหม่เพื่อจะให้คนเนี่ยไม่ต้องรอนานเกินไป
มีโอกาสขึ้นไปกราบถอยบังคมครบทุกคน
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันนะครับกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ

กอรรสนั้นจัดระเบียบใหม่นะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นอำนวยความสะดวกได้มาก
ที่สุดนะคะและไม่ให้ต่อคิวนานค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
โดยรอบพระบรมมหาราชวังเปิดเต็นต์ทางด้านทิศเหนือของสนามหลวง
ให้ประชาชนเข้าไปนั่งรอแถวในลักษณะตอนเรียงสี่
โดยไม่ต้องให้แถวไปอยู่ตามทางเท้าโดยรอบสนามหลวงเหมือนทุกวัน
ที่จะไปยังจุดเข้าคิวต่อไปค่ะโดยให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครอพร.
นำไปยังจุดเข้าคิวนะคะและมีทหารจากดุริยางกองทัพบก
ใช้เครื่องขยายเสียงประชาสัมพันธ์การลุกเดินนั่งตามจังหวะการเคลื่อนขบวน
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ
โดยมีอาสาสมัครและจิตอาสานำอาหารพร้อมรับประทานและน้ำดื่มมาแจกจ่าย
เดินเก็บภาชนะอาหารตามแถวในเต็นต์อย่างมีระเบียบด้วยนะคะ

ชาวกรุงเทพมหานครซึ่งเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ภายในพระบรมมหาราชวังเป็นครั้งที่สามแล้ว
โดยบอกว่าได้รับการอำนวยความสะดวกที่ดีขึ้นไม่ต้องเข้าแถวนานจนเกินไป
และการมาขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าบ่อย
เพียงเพราะอยากมาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย
แม้จะไม่เคยได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีด้วยสายตาตัวเองก็ตามค่ะ
มาลงนามก็คือมาไหว้พระกฏรอบนี้รอบที่สองค่ะ ดีขึ้นค่ะวันนี้รู้สึกแบบแปลกๆเหมือนแบบวันนี้เหมือนเราท้อดูเขาจัดระเบียบดีขึ้นเอ๊ะวันนี้ทำไมคนเยอะจังเอ้าเราก็เดินไปกินอาหารเอ้าพี่สาวบอกเข้าไหมบอกเข้าวันนี้ตั้งใจอยากจะมา ทั้งๆที่ลางานมาก็อยากจะมาค่ะ
ค่ะมันเป็นระบบมันเร็วขึ้นแต่วันนั้นดูเหมือนช้านะเรารอเป็นสิบชั่วโมงเลย
หรือว่าเรามาไวเกินไปไม่รู้วันนั้นเรามาวันที่สองกับวันที่สามสิบ
ก็คือยืนรอสิบชั่วโมงนะเข้าพระโกรธยืนรอตรงพระโกรธเลย
จะขึ้นบันไดเนี่ยสามทุ่มแปดนาทีเลยค่ะ ก็คือจริงๆเราเป็นคนกรุงเทพนะ
พระองค์แบบเราดูแต่ในทีวีไม่เคยเห็นพระองค์ตัวจริงเลย
ก็คือเราก็ต้องทำตัวแบบให้ดีเข้มแข็งอันไหนที่เราอดทนได้
เราก็ต้องอดทนเพราะท่านยังอดทนมากับเราตั้งเจ็ดสิบแปดสิบปี
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องอดทนค่ะจะรอนานแค่ไหน
วันนี้กะถ้าไม่ได้กราบพระโกรธก็จะไม่กลับบ้าน
เพราะบอกกับทางบ้านไว้ว่าถ้าวันนี้ถ้าไม่ได้เข้ารอบสองจะไม่กลับบ้าน
ก็รักมากอะค่ะ ทั้งๆที่เราเป็นคนกรุงเทพเราก็ไม่เคยเห็นท่าน
แต่ในใจลึกเรารู้สึกแบบเสียใจมาก
พ่อแม่เราตายเราก็เสียใจอีกแบบนึงแต่อันนี้เขาเสียใจกันทั่วประเทศนะ
และเราเป็นคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ของท่าน
เราจะไม่แทนพระคุณท่านมันก็ไม่ใช่
ก็คือ ซึ้งค่ะซึ้งมาก
ก็จะเผื่อแผ่แบบที่ท่านเผื่อแผ่ประชาชนทั่วไป
ท่านช่วยเหลือประชาชนแล้วเราก็อันไหนถ้าเราช่วยเหลือได้เราก็จะช่วยค่ะ

และที่เต็นต์สำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมสมาคมภริยาข้าราชการ
สำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ
ได้มีการนำเสื้อยืดสีดำเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว
แจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะ
ซึ่งพระธีรพันธ์ธีรโพหรือพระอาจารย์กวงหล่อภัยบูลเป็นผู้ออกแบบนะคะ
โดยบนหน้าอกของเสื้อนั้นมีสัญลักษณ์เลขเก้า
หมายถึงในหลวงราชการที่เก้าพร้อมข้อความ
ลูกจะขอทำดีต่อให้พ่อเอง
และประชาชนที่มาต่อคิวรับเสื้อนั้นจะต้องเขียนข้อความลงในสมุดนะคะว่า
จะทำความดีอะไรต่อจากนี้ไปค่ะ
ทุกวันค่ะทำให้มีประชาชนนั้นเป็นลม
เกือบสิบห้ารายโดยกองพันธ์เสนารักษ์ที่
กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์แนะนำ
ประชาชนนะคะว่าในทุกเช้าก่อนเดินทาง
ออกจากบ้านนอกจากจะรับประทานอาหารก่อนออกมาแล้วควรเตรียมน้ำพอเหมาะสำหรับการพกพา
ประจำตัวติดตัวไว้นะคะนอกจากนี้ในทุกรายที่เป็นลมพบว่าประชาชนนั้นไม่ยอมเดินออกจากแถวมารับประทานอาหาร
หรือดื่มน้ำหรือเข้าห้องน้ำค่ะ
แต่ยอมอดเพื่อที่จะรอเข้าแถว

และแนะนำว่าทุกคนสามารถเดินออกมารับประทานอาหารได้

เพียงแต่ให้บอกเจ้าหน้าที่หรือญาติที่มาด้วย
หรือคนที่อยู่ในแถวก่อนหน้าเอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วค่อยเดินกลับเข้ามาใหม่ค่ะ

กอรรสแนะนำประชาชนที่จะเดินทางมาขึ้นกลับ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าว่า
ทุกคนควรนำรองเท้าที่สวมใส่สบาย
ผลัดเปลี่ยนระหว่างการเดินรอเข้าแถวนะคะ
เพราะว่าเดินค่อนข้างไกลและรอนานค่ะ
ซึ่งอาจทำให้ไม่สะดวกสบายนักค่ะ ค่ะ
ทางกอรรศนั้นย้ำด้วยนะคะว่า

ผู้หญิงควรสวมกระโปรงนะคะ
และผู้ชายงดกางเกงยีนค่ะ

ทางกองพันธ์เสนารักษ์ที่หนึ่งกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์บอกว่า
ในขณะนี้มีประชาชนนั้นมีรองเท้ากัดเป็นจำนวนมาก
จิตอาสาที่จะนำสิ่งของมาบริจาคนั้น
ขอเป็นพลาสเตอร์ยานะคะชนิดผ้า
เพื่อที่จะทำให้ประชาชนนั้นสามารถนำไปใช้ป้องกันได้ด้วยค่ะ
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสนามหลวงค่ะ